คุณผู้ชมคะมาดูผลประกอบการของทีวีดิจิทัลกันหน่อย
กศธชเขามีการประเมินวิเคราะห์เรื่องของการตลาดออกมา
ต้องบอกว่าน่ายินดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีวีดิจิทัลหลายช่อง
ก็มีการถ่ายทอดกีฬานัดสำคัญ

ไทยรัฐทีวีก็เหมือนกันน่ายินดีจริงค่ะ
ทำให้เรตติ้งของเราเนี่ยขยับดีขึ้นมาจากเดิม

เดือนมิถุนายนเราขยับขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ดแล้วค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือกสทช รายงานข้อมูลสภาพตลาดกิจการโทรทัศน์
ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัลเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อย
พบว่าสัดส่วนของคนดูทีวีดิจิทัล
ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ขยับเข้าใกล้ผู้ชมช่องรายการเดิม

ส่วนคนดูที่ดูช่องเดิมอยู่ที่ร้อยละ
สะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้คนก็มาดูทีวีดิจิทัลช่องใหม่มากขึ้น
เกือบจะเท่ากับช่องเดิมแล้ว
เดือนมิถุนายนมีการแข่งขันกีฬาทั้งในและต่างประเทศ

ช่องรายการต่างที่เป็นทีวีดิจิทัลก็ซื้อลิขสิทธิ์กันมา
ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบโอ้โหติดหน้าจอเลยนะคะ
ต้องยอมรับว่าคนชอบดูการแข่งขันกีฬาเยอะนะตอนนี้
ถ้าเกิดมีนัดสำคัญสำคัญมีอะไรเนี่ยคือคนไม่ไปไหนอะ
เปิดทีวีรอดูเลยต้องพูดแบบนั้นเลย
ไทยรัฐทีวีเราก็มีการถ่ายทอดสดฟุตบอลคิงส์คัพระหว่างไทยกับซีเรีย
เรตติ้งสูงสุด หกจุดศูนย์เจ็ดสอง โอ้โห คนดูเยอะคุณผู้ชมค่ะ
ทำให้อันดับความนิยมของไทยรัฐทีวีเพิ่มขึ้นนะ
จากตอนเดือนพฤษภาคมเนี่ยไทยรัฐทีวีอยู่ในอันดับสิบ
เดือนมิถุนายนช่วงครึ่งเดือนแรกเราขยับขึ้นมา
อยู่ในอันดับเจ็ดขึ้นมาสามอันดับค่ะ
นอกจากนี้การถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเล็บบอลโอลิมปิก สองพัน
ทางช่องเวิร์คพอยต์เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
เรตติ้งก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน เมื่อไปเทียบกับช่วงเดียวกันของเดือนก่อนๆ
หลังการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอเล็กบอลโอลิมปิก สองพัน
ทำให้เรตติ้งช่องเวิร์คพอยต์สูงสุดนะ
คือเรตติ้งขึ้นมาเนี่ยคู่ไทยญี่ปุ่น

สำหรับเรตติ้งที่เพิ่มขึ้นแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าทิศทางหลังจากนี้ต่อไป
ทีวีดิจิทัลจะหันมาถ่ายทอดสดกีฬา
ลิขสิทธิ์กีฬากันเพิ่มมากขึ้น
กรณีโอลิมปิกก็น่าจะทำให้เรตติ้งแต่ละช่องขยับสูงขึ้นเหมือนกันนะคะ
รายได้ค่าโฆษณาที่จะเข้าสู่ช่องต่างก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วย
สำนักงานกศธชยังรายงานมูลค่ารวม
จากการโฆษณาทีวีดิจิทัลเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท
ช่องเดิมอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท รวมเป็น หกพันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาท
คิดเป็นมูลค่าโฆษณารวมที่เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละสามค่ะ